เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างมาติดตามครอบครัวสุดฮาอย่างครอบครัวศิลาชัยกันบ้างดีกว่า

ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีเรื่องน่ายินดีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อเปิ้ลนาคอนค่ะเตรียมที่จะลาอุปสมบท

แล้วก็ตั้งใจที่จะแบ่งบุญนี้ให้กับทั้งภรรยา
แล้วก็ลูกทั้งสามอด้วยค่ะ
ต้องอนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับคุณพ่อลูกสามเปิ้ลนาคอน
ที่ล่าสุดเจ้าตัวประกาศผ่านสื่อ
ว่ากำลังจะเตรียมลาอุปสมบทเป็นครั้งแรกในชีวิต
โดยได้เลิกดีทำพิธีบวชนาคในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้
ที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
และจะบินไปทำพิธีอุปสมบทวันที่ สี่ กุมภาพันธ์
ที่พุทธคยาประเทศอินเดีย

ตั้งใจบวชเพื่อทดแทนบุญคุณให้กับพ่อหลวงของคนไทย

งานนี้เจ้าตัวก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย
เพราะเป็นการบวชครั้งแรกในชีวิต
โดยหลังจากเข้าพิธีบวชนาคตามเลิกที่กำหนด

ตามรอยพระพุทธเจ้าที่ประเทศอินเดีย

โดยตอนนี้เร่งเคลียร์งานและเตรียมความพร้อม
ท่องบทสวดอย่างจริงจังแล้วค่ะ
อย่างที่ภรรยาได้ประกาศออกไปแล้วนะครับ

พยายามจะไม่อยากไม่ให้ใครรู้เหมือนกันนะฮะ

เพราะว่ามันเป็นการบวชครั้งแรกในชีวิตนะฮะ
แล้วก็เกิดมายังไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ
ว่าตัวเองจะบวชแล้วคิดว่าจะไม่บวชด้วย
แต่พอมาวันหนึ่งปุ๊บเราก็แบบ
จับพลัดจับผลูไปทำบุญที่วัดแล้ว
พระท่านถามนะฮะสม
สมเด็จ วัดเจ้าอาวาสนะเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทร์นะครับ
ท่านก็เมตตาถามเราว่าบวชหน่อยไหมอะไรอย่างนี้
บวชให้คนแรกเลยก็คือ
ในหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
คือพ่อคนเดียวของเราเนี่ยแหละแล้วคนที่สอง
บวชให้แม่ของเราคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเดี๋ยวจะบวชวันที่ บวชนาควันที่สามกุมภา แล้วก็ไปบวชพระที่วันที่สี่เลย
บินไปบวชที่วัด พุทธคยาที่ประเทศอินเดีย สิบห้า วันครับ
ตอนนี้ก็ ก็พร้อมหมดนะนะเพียงแต่ยังสวดไม่ได้เลย
คือได้ประมาณสัก เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
คุณพ่อเปิ้ลกลับมาไม่รู้ว่าลูกทั้งสามอจะจำได้หรือเปล่านะ
เพราะว่าจะต้องมีการลาอุปสมบทโกนหัวโกนหัวนะ